คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราไปพูดถึงจังหวัดระยอง
นั้นต้องบอกว่ามีความพร้อมเรื่องของยุทธศาสตร์ที่ตั้ง
เพราะว่าสามารถเชื่อมโยงการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำรวมทั้งทางอากาศครับ

ก็ลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการต่างนะครับ
รายงานสดมาจากสนามบินอนาชาติอุตภาวครับ
วันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางมายังท่าอากาศยานอุตภเปาค่ะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าของการพัฒนาสนามบินแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะยกระดับให้กลายเป็นสนามบินเชิงพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศไทยค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะได้มีการหารือเพื่อวางแผนที่จะพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้
ให้กลายเป็นพื้นที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษของภาคตะวันออกด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนางอัชกาศรีบุญเลืองรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมลงพื้นที่จังหวัดระยอง
โดยเดินทางมาประชุมร่วมกับหน่วยงานรัฐและเอกชนที่ ถึงแนวทางการดำเนินงานของการท่าอากาศยานอุตภเปา
ที่จะพัฒนาสนามบินอุตภเปาเป็นสนามบินเชิงพาณิชย์แห่งที่
ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชค่ะ
พันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยผลการประชุมว่านายกรัฐมนตรีได้กล่าวในตอนต้นก่อนการประชุมว่า
ขอให้การประชุมครั้งนี้ตระหนักถึงศักยภาพของประเทศไทยที่สามารถพัฒนาได้อีกหลายสาขาค่ะ
เช่นการพัฒนาพื้นที่ฝั่งทะเลภาคตะวันออก
ที่จะสามารถสร้างประโยชน์การเสริมสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศได้
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
พร้อมกันนี้ได้ขอบคุณกองทัพเรือที่ให้ความร่วมมือในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เชิงพาณิชย์อย่างเต็มที่
เช่นการพัฒนาสนามบินนานาชาติอุตภัวและท่าเรือน้ำลึกจุกเสม็ด
เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและขีดความสามารถของประเทศค่ะ
ด้านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
กล่าวบรรยายสรุปภาพรวมการเติบโตทางเศรษฐกิจของบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกว่า
บริเวณชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกมีฐานการผลิตอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมีของประเทศ
คิดเป็นเงินลงทุนถึงร้อยละสามสิบหกของประเทศหรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท
ผลิตภัณฑ์มวลรวมสาขาอุตสาหกรรมสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ
โดยรัฐบาลมีนโยบายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมมุ่งเน้นพัฒนาระบบขนส่งทางราง
และโครงสร้างโครงข่ายมอเตอร์เวย์เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางและลดเวลาในการขนส่งสินค้า
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางโดยเชื่อมเมืองหลักและเป็นศูนย์กลางของภาคตะวันออกด้วยค่ะ
พร้อมยังเชื่อมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน
ด้านโลจิสติกนะคะก็มุ่งเน้นเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมพัฒนาเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าทางน้ำของภูมิภาคด้วยค่ะ
ทางด้านนางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวว่ากระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญในการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกให้เป็นเขตเศรษฐกิจชั้นนำของอาเซียน
โดยเตรียมร่างกฎหมายสนับสนุนการลงทุนพร้อมพัฒนาต่อยอดความพร้อมด้านอุตสาหกรรมและบริการในอนาคต เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของนักลงทุนทั่วโลกค่ะ
ล่าสุดก็มีเอกชนพร้อมลงทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ทั้งนี้หัวใจสำคัญของการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกคือการพัฒนาสนามบินอุตภเปาและพื้นที่ข้างเคียงค่ะ
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้เร่งรัดแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ทั้งถนนรางท่าเรือและอากาศ
โดยโครงการหาลือแผนงานที่ได้รับงบประมาณแล้ว
ก็ให้เร่งดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบเวลาค่ะ
ที่สำคัญจะต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างสามสนามบินด้วย
คือสุวรรณภูมิ ดอนเมืองและอุตภเปา
สำหรับการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกจุกเสม็ดนั้น
มีความสำคัญที่จะช่วยยกศักยภาพ

เช่นจุดจอดเรือยอดและเชื่อมกับภูเก็ต
จุดจอดเรือเฟอรี่ที่สำคัญนะคะ
จะต้องดูเรื่องของการเชื่อมโยงไปยังท่าเรืออื่น
เช่นท่าเรือแหลมฉบังและก็สนามบินด้วยค่ะ
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนพัฒนาสนามบินอุตภเปา
ให้จัดทำแผนปฏิบัติการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
หากมีข้อกฎหมายหรือที่เป็นอุปสรรคนะคะ
ให้รีบเสนอเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาโดยเร็ว
ทั้งนี้ขอให้รับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่
แล้วก็สร้างความเข้าใจว่าการพัฒนานี้
จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
แล้วก็ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้อย่างยั่งยืนค่ะ

นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังอำเภอบ้านฉาง

ถึงโครงการก่อสร้างโครงการกัดเซาะชายฝั่งด้วยค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท่าอากาศยานอุตภเปาจังหวัดระยองค่ะ